น้องละลินลูกสาวของแม่เนยโชติกาบอกเลยว่าเป็นลูกสาวของคุณแม่จริง
นิสัยใจคอลีลาท่าทางต่างเหมือนคุณแม่เลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
เรามีโอกาสได้เจอลูกสาวคนสวยของแม่เนยออกงาน
บอกเลยว่าสำเนาถูกต้องสุด
และถ้าใครได้ติดตามไอจีของแม่เนยนะ
ก็จะได้เห็นว่าเออเนี่ยมีโมเมนต์น่ารักของครอบครัวให้เรา ได้ดูอยู่ตลอดเลยอะเนาะ ทุกเช้าเลยนะคะเราก็จะมา
โดยเฉพาะความตะมุตะมิของลูกน้องอคินบ้างน้องละลินบ้างนะคะ
ยิ่งลูกสาวอย่างน้องนารินเนี่ยโอ้โหเป็นงานมากนะคุณผู้ชม
น้องละลินวัยสองขวบครึ่งก็เลยออกงานพบปะสื่อมวลชนไปเลยค่ะ
บรรดาแฟนคลับเอ่ยสื่อเอ่ยที่ต่างจับกล้องจับจ้องน้องอาริน
น้องลาลินเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่ผิดหวัง
เพราะอะไรนี่น้องโพสต์ท่าที่หนึ่งไปต่อค่ะ
มีท่าที่สองไอ้ยะเป็นไงล่ะจัดเต็มทุกกระบวนท่า
งานนี้ค่ะแม่เนยก็ขอเมาส์ลูกสาวหน่อยว่า
สาวน้อยคนนี้เนี่ยนะถอดแบบแล้วก็ได้ความปังจากคุณแม่มาเยอะเลย
มีอะไรบ้างเราไปฟังกันหน่อยค่ะ
เขาจะมาจับเขาจะมาจับกระโปรงจับผม
เขาก็ถามอันนี้อะไรสีนี้ทาอะไรสีนี้ทาอะไร
อยากจะทาลิฟต์บ้างอะไรอย่างนี้คือเขาถาม
แล้วเนยก็เลยพาเขามาไลฟ์ขายของ
คือมีอยู่วันหนึ่งที่แบบขายดีมากแล้วแบบเนยตกใจว่าแบบ
คือพี่ๆเขาคงชอบอะ ก็คงอุดหนุนน้อง present ไปด้วย ใช้ดีมากค่ะ ต้องตำเลยนางบอกเงี้ย ต้องตำเลย

เดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงน้องลาลินปะ
แน่นอน ต้องหัดปูเชิญไว้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ